ฟุตซอลไทยที่บางกอกอารีน่าลงซ้อมดู
หนึ่งชั่วโมงกับการฝึกซ้อมก็บอกว่านักเตะ
ค่อนข้างล้าจากการแข่งขันเกมลีกแล้วก็สโมสรที่ต่อเนื่องมา
ก็มีเวลาเตรียมทีมไปแค่สองวันก่อนแข่งวันเสาร์นี้
พยายามจะเน้นในการปรับไปที่จุดบกพร่องของทีม

รายการนี้นะครับวันเสาร์

แล้วก็วันอาทิตย์ที่สิบกันยายนเจอกับ
คาซักสถานเวลาเดียวกันส่วนวันจันทร์
พักการแข่งขันแล้ววันอังคารมาเจอกันนะครับ
กันยายน สิบเก้านาทีสี่สิบห้านาที

ส่วนคู่อื่นก็ติดตามได้นะครับเช่นโบสมิธ

ทุกนัดครับรายการนี้ทางไทยรัฐนะครับ